มาทางด้านเจมองกี้ได้เลยจ้า
กระโดดผักเส้นนี้เป็นของราษฎรโดยร้อยเปอร์เซ็นต์
สำรวจการท่านทำร่างเจ็บของที่ได้เลยจ้า
นะคะก็
เอาใจช่วยนะครับ แต่ระหว่างนี้ก็ฝากพวกเราสามคนไปก่อนนะครับ แออัดมากเกินไปนะคะ เราจะได้ฟัง
ใส่กันแบบชิวๆสบายๆเนาะ อ่านะคะ ตอนนี้ใคร ตอนนี้นะคะขนมกระจายตัวกันออกไปนะคะขนมนั้นกว้างขวางกระจายตัวกันออกไปนะคะ
ตอนนี้นะคะขนมปังเต้นเป็นของแรกเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะ เราจะนั่งเป็นไปเลยนะคะราบรื่นในการ
อ่าเดี๋ยวขอ ให้คนขับรถ ถอยหลังนิดนึงเนื่องจากว่าติดเวทีนะครับโอเคไหมครับ ได้นะคะ อ่า
เอาไว้ก่อนลูกอะใส่ใส่ใส่ใส่เป๋าเป๋าเป๋าเป๋า ลูกแม่ใส่เป๋าใส่เป๋าใส่เป๋าเอาโบผมให้แม่แม่ แม่จะเป็นเด็กเลว
雪だるま作ろう。自転車に。
乗ろう。しちゃう。頑張れジャンヌ。寂しい部屋で。